คุณผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจเนี่ยนะฮะไปค้นบ้านของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าอยู่แถวบางแคร์ใช่ไหมแล้วไปเจอพวกแบบกระสุนปืนอะไรต่าง
แบบจำนวนมากไปเจอปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกด้วยเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็มีข้อมูลหลังจากนั้นบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย
ตัวของครอบครัวทางผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ที่อยู่แถวบังแคร์แล้ว
แต่ว่าย้ายเข้าใจว่าไปอยู่คอนโดตรงแถวสาธรณ์นะครับ
บ้านเนี่ยนะฮะคือในตัวของเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าไม่เห็นหน้าเด็กคนที่ก่อเหตุ
ตั้งแต่สมัยตอนเขาอายุสิบขวบปัจจุบันนี้เท่าไหร่สิบสี่ก็สี่ปีโดยประมาณนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังเกิดเหตุอภาย้อนไปดูอีกครั้งนี้หลังจากตรวจค้นบ้านนะครับ
มีปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสี่สิบเก้านัดครับ
ผ่านการใช้งานแล้วนะครับอยู่ภายในห้องนอนของผู้ก่อเหตุ
จากการสอบสวนผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุ
ยังไม่ทราบว่าของกลางทั้งหมดนั้นลูกชายเอามาจากไหนครับ
เพราะปกติลูกชายอยู่แถวสาธรณ์นะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวครับลงพื้นที่ ไปยังบ้านพักผู้ก่อเหตุเนี่ย
ประตูก็ปิดล็อกไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับ
ชาวบ้านนั้นให้ข้อมูลบอกว่าปกติหมู่บ้านนี้ไม่ได้สูงสิงกันมากนะครับ
ทราบเพียงแค่ว่าบ้านหลังดังกล่าวพ่อผู้ก่อเหตุที่เป็นอาจารย์
เคยมาอยู่สักหลายปีก่อนครับปัจจุบันครอบครัวนี้ย้ายไปอยู่คอนโดแล้ว
มีเพียงพ่อของเด็กนานทีจะกลับมาทำความสะอาดบ้านนะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุ เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วครับ
เห็นล่าสุดสักประมาณอายุสิบขวบครับมาเดินเล่นหน้าบ้านท่าทาง
ตอนนั้นก็ดูเป็นเด็กปกติดีนะครับไม่มีลักษณะเหมือนป่วยจิตเวทนะครับ
แต่ว่าก็เห็นลักษณะก็คือว่าผ่านนะฮะ
หลังเกิดเหตุครับพอทราบข่าวก็รู้สึกตกใจนะครับ
พอรู้ไปว่าเจ้าหน้าที่เจอกระสุนปืน นะฮะไปเจอกระสุนปืนเจอปืนในบ้านอีก
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะลักษณะของเสียงปืนหรืออะไรต่างๆนะฮะ
นี่เพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับทางผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะฮะ ค่ะ